เอามาดูเรื่องของเด็กเก่งกันบ้างนะคะ
จากการเปิดเผยผลการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษา
นี่วันนี้หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐมีภาพของเด็กเก่ง

ใช่ค่ะขึ้นหน้าหนึ่งมีข่าวนี้ด้วยนะก็คือน้องก๊อตนั่นเองนะคะ
ที่สวมเสื้อน้องเก็ตสวมเสื้อสีเขียวนะคะ
ทีนี้เราก็เลยอยากรู้จักเขา
ไปที่ครอบครัวของเขาไปถามคุณแม่เขาว่าเป็นยังไง
เขาบอกคุณแม่รู้สึกภูมิใจกับลูกคนนี้มาก
เขาเป็นการเปิดเผยออกมานะคะ
ก็คือคนที่ได้อันดับหนึ่งของประเทศก็คือคะแนนสูงสุดเลย
นายครองพิภพวิรัตนันวิรัตินันหรือว่าน้องเก็ตอายุ สิบแปด ปี
เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเบนจมราชูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ผลรวมเฉลี่ยคะแนนทั้งหมด แปดสิบเก้าจุดศูนย์สาม นะคะ
ลงเลือกเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
พอผลออกมาแบบนี้สมใจแบบนี้
ก็สร้างความปลื้มปิติยินดีให้กับนักเรียนให้กับครอบครัว

ครับต้องบอกแบบนี้หลายคนมองไปว่าเด็กเก่งเหล่านี้
มองว่าสอบติดนิเทศจุฬาแต่จริงต้องมองความเก่งของเขาย้อนหลังนะคุณ
เพราะว่าน้องคนนี้จบจากโรงเรียนอะไร
ก็คือโรงเรียนเบนจมะราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราช
เห็นไหมเด็กต่างจังหวัด โรงเรียนต่างจังหวัด
คะแนนสูงสุดเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะมีการพูดถึงของความเหลื่อมล้ำ
ในเรื่องของ การศึกษาในประเทศไทยการศึกษา

ใช่ค่ะนางกันนิกาวิรตินันแม่ของเด็กชายนายครองพิพบ
เขาประกอบอาชีพส่วนตัวแล้วก็ได้บอกว่า
หลังจากทราบผลคะแนนของลูกชายดีใจมากค่ะ
มีคุณครูมีญาติโทรมาแสดงความยินดีต่อเนื่อง
โดยลูกชายเป็นคนขยันตั้งใจเรียน
เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งขันทักษะวิชาการระดับประเทศ
และร่วมกิจกรรมอาสาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเคล็ดลับการเรียนเก่ง
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่ได้เรียนในสถาบันกวดวิชาแต่อย่างใด

แต่ว่าน้องเขายอมรับว่ากวดวิชาเดียวก็คือวิชาคณิตศาสตร์

แต่วิชาอื่นเรียนรู้จากห้องสนใจในห้อง
แล้วก็เรียนรู้จากโลกโซเชียลเยอะเลย
ที่ต้องไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพราะว่าเรื่องของการทำโจทย์ที่หลากหลาย

การไปเรียนกวดวิชาจะทำให้ได้เห็นโจทย์ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น
ก็เลยตัดสินใจเรียนคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นการเรียนพิเศษเท่านั้นนะคะ
ลูกชายเป็นคนชอบเรียนรู้ด้วยตัวเอง

และบอกว่าลูกชายเป็นคนชอบภาษาอังกฤษมาก
และก็ศึกษาเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลัก ตัวเองเนี่ยมีหน้าที่คอยส่งเสริม แล้วก็ให้ลูกได้เรียนรู้อย่างอิสระนะคะ
ส่วนตัวน้องเก็ตเองเขาบอกว่าชอบภาษาอังกฤษชอบขวนขวายด้วยการดูภาพยนตร์ดูวีดีโอที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด

ก็จะพยายามดูเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะแปลออกมานะคะ

ทำให้ซึมซับภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นค่ะ เขาเรียนพิเศษน้อยมากค่ะ เขาส่วนใหญ่ตั้งใจเรียนในห้องเรียนก็ไม่ได้กดดันอะไร ก็เรียนแบบทั่วๆไปธรรมดาตั้งใจเรียนในห้องเรียนอย่างเต็มที่

ใช่ฮะแต่บ้านนี้นะเก่งหมดเลยนะคุณ

ลูกสาวสองคนของคุณแม่

ก็คือพี่สาวสองคนนี้นะคะสำเร็จการศึกษา
ตอนนี้ทำงานเป็นเพศรัชกร
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นทนาย

ใช่ค่ะจบการศึกษาคณะนิติศาสตร์

เปิดโอกาสให้ลูกทุกคนได้ศึกษาอย่างอิสระ

ที่เข้าคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เขาบอกว่าชอบดูหนังมาตลอด

ก็เลยอยากเข้าไปเป็นเบื้องหลังในการทำภาพยนตร์